ที่ว่าเป็นเหตุการณ์ที่มีผู้ชายคนนึงเนี่ย
อยู่ก็ไปฉุดครูสาวคนหนึ่งจากริมถนนข้างทาง
ฉุดเข้าป่าไปเลยหวังจะข่มขืนนะคะ

ขับรถผ่านมาแล้วก็ลงไปช่วยเหลือได้ทันค่ะ
ลูกศรสีแดงเนี่ยคือคนร้ายนะลูกศร สีเขียวคือ เหยื่อคือครูสาวของเรา ยากหรือเปล่า
ถ้าฟังเสียงดีเนี่ยจะได้ยินเสียงกรีดร้องแล้วก็ร้องไห้

ใช่ค่ะคืออันนี้เป็นภาพจากกล้องติดหน้ารถของผู้เห็นเหตุการณ์นะคะ
ที่เขาเอามาแชร์ลงในเฟซบุ๊กคือใช้ชื่อเฟซบุ๊คว่าหอยหอยนะ
แชร์เอาไว้บอกว่า ยี่สิบสาม มกราคมที่ผ่านมา
กำลังขับรถไปบนเส้นทางตำบลป่ากลางอำเภอปัวจังหวัดน่าน
ก็เจอมอเตอร์ไซค์ล้มข้างถนนและผู้ชายกำลังฉุดผู้หญิงเข้าป่าไป
ผู้หญิงเนี่ยทั้งขัดขืนทั้งตะโกนร้องขอความช่วยเหลือ
คนที่เห็นเหตุการณ์ตรงนั้นก็เลยพากันเข้าไปช่วย
ซึ่งผู้ชายคนนี้เนี่ยนะชี้หน้าด่าทุกคนแล้วก็บอกว่าอย่ามายุ่ง
นี่มันเรื่องของผัวเมียแต่ก็เดินออกมาแล้วก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นตามคลิปก็คือ
กลับมาที่รถมอเตอร์ไซค์ของตัวเองแล้วก็ขี่หนีไปค่ะ
ซึ่งคลิปนี้ถูกวิภาควิจารณ์หนักมากนะคะ
หลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าโอ้โหผู้ชายคนนี้ทำไมป่าเถื่อนแบบนี้
นี่ฉุดผู้หญิงเข้าป่าทั้งที่ตะวันยังไม่ตกดินเลยฟ้ายังสว่างอยู่เลย
หลังเกิดเหตุค่ะตำรวจก็เร่งติดตามตัวคนร้าย
จากภาพกล้องหน้ารถที่เห็นนี่แหละมันเห็นชัดนะคะ
ป้ายทะเบียนรถก็เห็นชัดอีกเหมือนกัน
ผู้เสียหายเนี่ยเป็นครูสาวโรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่งในอำเภอปัวนะคะ
คือถามเธอเธอเล่าให้ฟังบอกว่า
เธอกำลังจะกลับบ้านสอนเสร็จแล้วก็ขี่รถกลับบ้าน
ก็ใช้เส้นทางนี้เป็นประจำค่ะ

ก็มีผู้ชายคนนี้แซงรถขึ้นมาขี่ปาดหน้าจนรถเธอล้ม
แล้วก็ลงมาลากเธอเข้าป่าข้างถนนตั้งใจจะข่มขืนเลย
แต่โชคดีของเธอมากที่พลเมืองดีขับรถผ่านมาแล้วลงมาช่วย
ถึงได้รอดเงื้อมมือผู้ชายคนนี้มาได้
แน่นอนอย่างที่บอกทะเบียนก็เห็นชัดหน้าตาก็เห็นชัด

ตำรวจจับตัวผู้ก่อเหตุได้ชื่อนายต่อมอายุ ยี่สิบ ปี
ไปจับได้ที่บ้านพักในตำบลชัยวัฒนา
ยังเป็นนักศึกษาอยู่เลยค่ะนักศึกษาฝึกวิชาชีพ
เขาก็รับสารภาพบอกว่า ตอนช่วงก่อนเกิดเหตุประมาณสักสี่โมงครึ่งอะ
เขาขี่มอเตอร์ไซค์ออกมาจากบ้านจะไปหาแฟนมีแฟนนะ
จะไปหาแฟนสาวที่อำเภอท่าวังผา ปรากฏไปถึงบ้านแฟนแล้ว
อ้าวแฟนไม่อยู่บ้านอ้าวเสียเที่ยวกลับบ้านก็ได้

ทีนี้ระหว่างทางขี่มาถึงบริเวณเส้นทางตรงนี้ตรงที่เกิดเหตุเนี่ยค่ะ
ก็เจอครูสาวคนนี้ขี่รถมาคนเดียวเห็นแล้วก็อุ๊ยหน้าตาน่ารักจังเลยอะ
เห็นว่าขี่มาคนเดียวแล้วหน้าตาเขาน่ารักก็ประกอบกับเสียเที่ยวด้วยไปไม่เจอแฟน
เกิดอารมณ์ทางเพศเลยตัดสินใจขี่แซงครูสาวขึ้นมาแล้วปาดหน้าให้เธอล้ม
โอ้โหอารมณ์อะไรมันจะ คือคิดได้แค่ตรงนั้นเลยนะคะ
แล้วก็ขี่ขึ้นมาปาดหน้าให้เธอล้มแล้วลงมาเนี่ย
ฉุดแขนจับไหล่กอดรัดฟัดเหวี่ยงลากลงไปที่ป่าข้างถนนหวังจะข่มขืนค่ะ
ซึ่งเขาก็บอกนะว่าครูสาวก็ดิ้นรนขัดขืนร้องตะโกนโวยวาย
แล้วก็ พลเมืองดีขับรถผ่านมาพบก็ลงมาช่วยพอดี
เขาก็บอกว่าอย่ามายุ่งนี่มันเรื่องผัวเมีย
แต่ดูทรงแล้วก็น่าจะไม่ไหวเพราะว่าพลเมืองดีก็มากันหลายคนนะคะ
ก็เลยเหมือนแก้เกอร์ด้วยกันทำเป็นบอกว่าเรื่องผัวเมีย
แล้วก็เดินข้ามถนนไปเอารถของตัวเองที่จอดอยู่ข้างทางเนี่ย
ขี่รถกลับบ้านจนถูกตำรวจตามจับตัวได้
ตำรวจก็ควบคุมตัวมาสอบสวนแล้วก็ให้ผู้เสียหายมาชี้ตัวยืนยัน
บันทึกเป็นหลักฐานและดำเนินคดีในข้อหาทำร้ายร่างกาย
กระทำการอนาจารย์และพยายามข่มขืนด้วยค่ะ